สวัสดีค่ะ นันนภัทร ระดิษฐ์สิริจิรเดชค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนับตังค่ะ พี หก อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น ได้เจียระไน
ใสทุกตำบล ค่าของคนอยู่ที่ผลงานผ่านมา ตั้งแต่เด็กๆค่ะ คือคุณคุณคุณแม่กับป้าป๋าเนี่ย
จะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังค่ะ
แล้วพอเวลาขับไปส่งผู้โดยสารเนี่ย
ก็จะเปิดเพลงค่ะแล้วเราก็จะฟัง

ก็เลยชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
ครูจับไปเต้นค่ะ และทีนี้เห็นเพื่อนร้อง
ก็อยากร้องแล้วคือพอเวลาไปงานเนี่ย
ป้าป่ากับคุณแม่ก็จะให้ขึ้นไปร้องเพลงตามงานเลี้ยงอะค่ะ

ก็เราร้องเพลงได้เหรอ
ครั้งแรกที่ประกวดร้องเพลง

ความรู้สึกตอนนั้นคือง่วงนอนมาก
คือนั่งรออยู่แบบนั่งรออยู่นานมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอขึ้นร้องเพลงปุ๊บก็ได้ติ๊บเหมือนเดิมค่ะ
แล้วทีนี้ก็เหมือนเราก็งงๆว่าวันนั้นวันนั้นได้ที่สองค่ะ
แล้วคืออาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีพี่คนนึงที่เขาแบบประกวดมานานแล้วค่ะ
เป็นแชมป์ประกวดทุกเวทีแล้วเขามามาแพ้เด็กปสามอะ
เขาก็เลยแบบเลิกร้องเพลงไปเลยค่ะ
อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีจากนี้หน้ามา
เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ใครจะเตือนเหมือนคำอยู่อยู่
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอกรุงเทพฟ้าใส
แสงไฟสว่างแต่หนทาง
มืดมน

แล้วคือหนูว่าถ้าถ้าให้หนูคิดนะ
เหมือนแบบว่าเวลาร้องเพลงก็เล่นหูเล่นตาอะไรอย่างเงี้ย
จุดดีของหนูก็คือ
อาจจะ แหล่ได้อะ

เจ็บอื่นหมื่นแสน
ไม่แม้นเหมือน ตอนแม่เคลื่อนคลอดบุตรนา สุดแสกสัน
จุดด้อยก็คือขาดพลังค่ะ แล้วก็ยังโปรเจกต์เสียงไม่เก่ง
คือแบบร้องก็ร้องอยู่ในลำคออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนคุณครูคุณครูที่สอนในเพชรดาราเขาก็แบบ บอกให้เรา ใช้โปรเจกต์เสียงมาอะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้น
แล้วก็ออกกำลังกายให้เยอะเพราะว่าร้องไปแล้วเสียงจะสั่นนะคะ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

รายละเอียดยิบย่อยมากๆเลย
ซึ่งถ้าการประกวดร้องเพลงแล้วเนี่ย

คุณจะร้องเพลงแค่แบบร้องเพลงได้ไม่ได้

ตรงนี้ต้นฉบับเขาแกะรายละเอียดมาแบบ
เอื้อนยังไงคุณก็ต้องเป๊ะอย่างนั้น
หวานยังไงคุณก็ต้องเป๊ะอย่างนั้นค่ะ แอบมองหน้าคลา น้ำตาตกว่าขอให้มีโชค มีราศี เราเคยคบกัน
มานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไป
คุณพ่อคุณแม่ทั้งครอบครัวก็รู้สึกดีใจค่ะ
เหมือนทำตามความฝันได้อีกขั้นหนึ่งอะค่ะ ก้าว
ก้าวก้าวไปอีกขั้นหนึ่งซึ่ง
ซึ่งเขาก็อยากให้เรามาด้านนี้อยู่แล้ว
ซึ่งมันเป็นความฝันของเขาเหมือนกัน
ที่เราก็รู้สึกดีใจที่เราแบบ
ทำให้เขามีความสุขนะอะไรอย่างนี้
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รู้
จะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บ
แล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวย
กราบพระก่อนนอนตอนราตรี
ภาวนาทุกที่ขอให้พี่รีบรู้
เพลงลูกทุ่งเนี่ยหนูว่ามันมีเสน่ห์นะ

เพลงสตริงมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มี
เพลงเพลงใหม่มาแล้วเราก็ไปฟังเพลงใหม่

เอ้ยเพลงนี้นะเพลงนี้นะคือฟังได้ตลอดอะค่ะ

และอีกอย่างหนึ่งแนวเพลงพี่เขาก็สนุกสนาน
ซึ่งมันตรงกับหนูที่หนูชอบแนวเพลงสนุกสนุกอยู่แล้วค่ะ
เช็ดเช็ดแล้วทิ้ง เช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้ง
เก็บไว้ชิงโชคหรือไง ใช้แล้วต้องทิ้งนะสิ
เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้ง
ไม่เก็บเอามาใช่ไหมรู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้

เพราะว่าคือพูดถึงเพลงนี้ค่ะ
เพราะว่าป้าป๋าเป็นคนสอนหนูร้องเพลงเพลงนี้ค่ะ

เขาเขาเหมือนว่าเขาดูทีวีใช่ไหม
เขาบอกเนี่ยอยากให้เป็นแบบคนในทีวีนะที่ร้องยืนร้องเพลงอะค่ะ
ก็เลยแบบสานฝันว่าป๋าต่อมาด้วย
ชอบชอบเพลงเกาะฉันกะลาคือป้าป่าเขาก็ชอบ
มันเป็นเพลงแรกที่หนูประกวดด้วยอะค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เพราะว่าถึงถ้าเกิดไม่ได้ที่หนึ่ง

เพราะว่าเหมือนแบบหนูได้ทำเต็มที่สุดความสามารถของหนูแล้วอะค่ะ
แล้วก็จะ จะ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะจะ

เพราะว่า หนึ่งความฝันนั้นก็เป็นความฝันของป๊าป๋าหนูด้วยค่ะ มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป
ฉันสิจำใจทน